ถามคือทำไมไม่เอาไปส่งให้กับคนรับที่ปลายทาง
คำถามว่าสถานการณ์ที่เจอว่างงและคำตอบที่ได้รับงงกว่าอีก
กว่าคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยคือคนส่งเขาอยากส่งให้ผู้รับ
แต่คนพนักงานที่ที่ทำหน้าที่เนี่ยไม่ไปส่งเอาไปทิ้งในพงหญ้าข้างทางนะฮะ
ก็เลยมีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเขาไปเจอ แล้วก็ถ่ายภาพกองจดหมายจำนวนมาก
ถูกนำไปทิ้งในป่าข้างทางพร้อมเขียนข้อความว่าขี้เกียจส่งก็เอามาโยนทิ้งในป่า
แบบนี้ก็ได้เหรอปรายศนีย์จนเกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมอย่างมากทีเดียว
ล่าสุดบริษัทปรายศนีย์ไทยชี้แจงเรื่องดังกล่าวระบุว่าบริษัทปรายศนีย์ไทยจำกัด
ได้ทำการตรวจสอบข้อที่จริงอย่างเร่งด่วนพบว่าผู้ที่กระทำความผิดขึ้น
นายมงคลจินดาดวงตำแหน่งลูกจ้างเหมาสังกัดที่ทำการปรายศนีย์รังสิต
เข้ามาทำงานที่ปรายศนีย์ได้เพียงไม่กี่เดือนการกระทำในครั้งนี้ถือว่าผิดร้ายแรง
ปรายศนีย์ไทยได้มอบหมายให้ฝ่ายที่เกี่ยวข้องดำเนินการตามระเบียบข้อบังคับและกฎหมาย
รวมไปถึงแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีแล้วพร้อมนำจ่ายจดหมายดังกล่าวไปยังผู้รับปลายทางเรียบร้อยแล้วนะครับ
ทีนี้ทางด้านของพันตำรวจเอกวรพันธ์พิสุทธานนท์เป็นผู้กำกับการหัวหน้าพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรคูคตจังหวัดปทุมธานี
ก็บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยทางปรายศนีย์ไทยก็แจ้งความร้องทุกข์เอาไว้แล้ว
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานนะครับในการดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำความผิด
ก่อนจะออกหมายเรียกให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาซึ่งคาดว่าจะติดตามตัวได้ไม่ยาก
เบื้องต้นก็มีความผิดเข้าข่ายผิดตามพระราชบัญญัติไปรษณีย์พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
แต่ว่าจะมีความผิดตามมาตราใดต้องรอสอบก่อนนะครับ ขณะที่นายสำรวยนายสำรวยเนี่ยเป็นคนพบจดหมายทั้งหมดที่ถูกทิ้งอยู่ในป่า
บอกว่าเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนเนี่ยหลานสาวนั่งเล่นอยู่หน้าบ้าน
เห็นบุรุษปรายศนีย์คว่างจดหมายจำนวนมากทิ้งเอาไว้ข้างทางในป่า เขาก็เลยตามไปดูก็ตกใจว่าอ้าว
ทำไมถึงเอาจดหมายมากมายขนาดนี้มาทิ้งเอาไว้สองร้อย สามร้อยซองนะฮะ
ฉบับสภาพเปียกน้ำเสียหายบางส่วนพบว่าเป็นจดหมายถึงผู้รับที่ไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านนี้
นะฮะคาดว่าบุรุษปรายศนีย์คนนี้น่าจะมีการลอบนำมาทิ้งแล้วหลายต่อหลายครั้งคือไม่ยอมไปส่งนะฮะ
อาจจะเหตุผลอาจจะขี้เกียจหรือเปล่าไม่ทราบนะฮะ ทางด้านของนางสมพิษแป้นแก้วอายุ สี่สิบแปด ปีก็บอกว่า
เดือนก่อนเนี่ยไม่ได้รับจดหมายสักฉบับเลยนะ
ซึ่งตามปกติก็จะมีจดหมายมาส่งทุกเดือน
เป็นบินต่างนะชำระค่าโทรศัพท์ค่าน้ำค่าไฟอะไรต่างนะฮะ
จนกระทั่งรู้สึกว่ามันผิดปกติทำไมถึงไม่มีจดหมายมาส่งที่บ้าน
ก็เลยไปถามทางปรายศนีย์ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็ได้จดหมายมาบางฉบับเท่านั้นเอง
เพิ่งมาทราบว่ามีบุรุษปรายศนีย์นำจดหมายไปทิ้ง
ก็รู้สึกตกใจมากว่าเฮ้ยมันทำแบบนี้ก็ได้เหรอ
นั่นน่ะสิ ไม่คาดคิดว่าทำไมคุณมีหน้าที่ส่งจดหมาย
ทำไมถึงกล้าทำเรื่องแบบนี้ให้มันให้มันเกิดขึ้นมานะฮะ
ชาวบ้านก็บอกว่าทุกครั้งที่บุรุษปรายศนีย์คนนี้นะนำจดหมายมาส่ง
สังเกตเห็นว่าท่าทางเขารีบร้อนขี่รถก็เร็วเหมือนรีบส่งรีบไป
ไม่มีการทักทายไม่มีการพูดคุยกันแล้วก็ไม่ค่อยพูด
ชาวบ้านพูดกันว่าไม่รู้เขาจะรีบไปไหน
แตกต่างจากบุรุษปรายศนีย์คนก่อนหน้านี้ที่จะทักทายชาวบ้าน
อย่างเป็นมิตรสวัสดีครับมีจดหมายมาส่งนะฮะอะไรประมาณนี้
สุดท้ายนอกจากไม่คุยแล้วยังไม่เอาจดหมายไปส่ง
เอาจดหมายเขาไปทิ้งขยะทิ้งป่าข้างทางด้วย
คือบางอันเนี่ยมันเป็นจดหมายสำคัญแล้วก็มีระยะเวลาจำกัด
ที่คนรับเนี่ยต้องได้ภายในเวลาเท่านั้นเท่านี้ไม่งั้นเขาจะมีปัญหานะคะ
คือเรื่องนี้ก็ต้องฝากตรวจสอบด้วยละกัน
เพราะว่าพนักงานแต่ละคนก็ต้องผ่านการตรวจสอบผ่านการสอบสัมภาษณ์มาแล้วอะเนาะ